คุณผู้ชมคะกลับมาในกรุงเทพมหานครกันหน่อยนะคะ
พื้นที่ที่คนเล่นน้ำสงกรานกันเยอะหน่อยก็คือที่ถนนข้าวสารถนนสีลมนะคะ ครับ
ตำรวจและเจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีการคุมเข้มเรื่องของความปลอดภัย
ที่ถนนศรีลมนะคะ สิบสาม สิบสี่ เมษายนนี้ค่ะ
ส่วนท่านนายกรัฐมนตรีก็กำชับเลย
อยากจะให้ศิลปินนักร้องนักแสดงเป็นตัวอย่างที่ดีในการแต่งตัว
แต่งตัวให้มิดชิดนะคะแล้วก็ไม่โป๊เปลือยด้วย
ส่วนวันนี้ที่ธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วงสายๆก็มีการรดน้ำดำหัวขอพร
จากท่านนายกรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีมีข้าราชการ
มีสื่อมวลชนเข้ารดน้ำดำหัวท่านนายกรัฐมนตรีกันเยอะเลยนะคะ
และท่านนายกรัฐมนตรีก็อวยพรมาด้วย
เราไปดูบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลกันหน่อยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมภริยาเป็นประธานงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์

พร้อมเปิดโอกาสให้รัฐมนตรีข้าราชการ
สื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาล

นี่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
คุณ สิริพร รักสัตว์นะคะคุณสิริวัลคุณสิริวัลรักษัตริย์
ค่ะ ก็นอกจากท่านนายกจะประพรมน้ำให้แล้วเนี่ย
เคาะศีรษะด้วยนิดหน่อย เป็นการให้พรเป็นการให้พรนะคะ ครับค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณคณะรัฐมนตรีทุกคนนะคะ
ที่ร่วมกันทำงานซึ่งจะทำสิ่งใดนั้น

พร้อมขอโทษขออโหสิกรรม
กับสิ่งที่ตัวเองได้เคยพูดไป
ซึ่งอาจจะมีสิ่งไม่ดีบ้างค่ะ
ซึ่งก่อนหน้าการประชุมคณะรัฐมนตรี
ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย
ก็ได้นำดารานักแสดงเข้าพบนายกรัฐมนตรี

ด้วยการให้โลหิตกำชับศิลปินดารานะคะ
บอกว่างดแต่งตัวโป๊นะในเทศกาลสงคราน
ให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชน
ขณะเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีก็ใช้ฟอกกี้
ฉีดน้ำใส่สื่อมวลชนด้วยนะคะนี่ค่ะ

นอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมอบรางวัล
ให้กับข้าราชการให้กับสื่อมวลชน
ที่ชนะเลิศการแต่งชุดไทยได้สวยงาม
ภรรยาท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนตัดสิน

รู้สึกที่หนึ่งเนี่ยจะได้ข้าราชการนะคะ
ได้หลักหมื่นนะได้เป็นหมื่นบาทนะคะ

น่าจะเป็นผู้สื่อข่าวช่องเก้าพี่หน่อย

ก็ได้รางวัลนี้ไปสำหรับในปีนี้นะคะ
ขณะที่พลตรีเฉลิมพลศรีสวัสดิ์
ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์

เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมพันนายค่ะ
คุมเข้มเล่นน้ำในช่วง สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนนี้
เช่นเดียวกับพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

พร้อมกำชับตรวจเข้มห้ามแต่งโป๊เปลือย
แสดงพฤติกรรมลามกอนาจารย์ในพื้นที่จัดงาน

จะมีการดำเนินคดีฐานลามกอนาจาร

และการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีได้
เพิ่มเติมนะคะผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ